คุณคุปตนันมาแล้วนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม
เป็นไงกันบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนในกรุงเทพมหานครโอ้โห
ฟ้าผ่าตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ตกต่อเนื่องหลายจุดหลายพื้นที่
กลางดึกเมื่อคืน คุณพื้นที่ไหนฝนตกหนัก?
แถวบ้านผมก็ตกหนักแถวห้วยขวางรัชดาตกหนัก
อันนี้ พื้นถนนยังเปียกไปเลย บางเขน ผมหลับหนักมาก
ผมเลยไม่รู้ว่าฝนตก นะครับหลายจุดก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เอง
หลายจุดหลายพื้นที่อากาศเริ่มเย็นลงนะครับฝนตกบ่อยขึ้นตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
เมื่อวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกัน
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
วันนี้มีภาพภาพหนึ่งมาแชร์ให้ดูนะครับเป็นภาพที่มีคนไปถ่ายได้
แล้วก็ผมเอาไปแชร์ในเพจของผมคุปตนันวิสิทธิมหันเป็นภาพทะเลหมอก

เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่เป็นทะเลหมอกที่ภูทับเบิกนะครับ
คุณสุภาษาลาเห็นถึงขนาดทำเสียงเมื่อกี้อะไรนะ

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หมอกเยอะแบบนี้
หลายคนเอ๊ะทำไมยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวทำไมมีหมกซะแล้ว
หมอกต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ
บริเวณทางตอนบนของไทยในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยฝนตกเยอะนะครับ
จึงเกิดเป็นลักษณะของทะเลหมอกเกิดขึ้น
ปกติเนี่ยทะเลหมอกกับหมอกเนี่ยมีความแตกต่างแตกต่างกันของการเกิดค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ปกติการเกิดทะเลหมอกจะต้องอาศัยสองอย่างก็คือ
การเกิดหมอกก็คือการที่ไอน้ำอยู่ในภาวะถึงจุดอิ่มตัวอย่างรวดเร็ว
เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำค้างเกิดขึ้น
น้ำค้างมารวมกันก็กลายเป็นเมฆเป็นหมอกเกิดขึ้น
อย่างที่สองก็คือทัศนวิสัยในการมองเห็น
สิ่งที่เราจะทำให้เรามองเห็นเป็นลักษณะของทะเลหมอกก็คือ
จุดที่ยืนอยู่ตรงนั้นต้องไม่มีหมอก

ว่าถ้าเรามีหมอกมันก็จะมองเห็นเท่ากันหมด
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของจุดที่เรายืนอยู่ด้วยความกดอากาศต่ำ
ถ้าหากความกดอากาศต่ำน้อยเนี่ยอากาศก็จะฟุ้งนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆก็จะฟุ้งขึ้นไปบนอากาศเราก็จะไม่เห็นลักษณะการก่อก่อตัวกลายเป็นกลุ่มหมอกเป็นก้อนๆอยู่ด้านล่างแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ

แต่ว่าใครที่จะไปท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานไปดูหมอกแบบนี้อาจจะต้องระวังนิดหน่อยในระยะนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าปัจจัยสำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับ
ยังคงอยู่ที่เรื่องของมรสุมฤดูฝนนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของร่องฝนที่ตอนนี้ยังคงอยู่ในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้มีพายุหนึ่งลูกเข้าที่ฮ่องกงนะครับ

ตอนนี้พายุลูกนี้สลายแล้วก็จะทำให้ฝนในพื้นที่ตอนบนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อันนี้คือเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยการทำงานของเขาก็คือจะเอาความชื้นเนี่ยนะครับ

อย่างที่ได้เน้นย้ำกันไปก็คือช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ลมแรงที่สุด
ถ้าหากฝนไม่ตกตอนเย็นมันก็จะสะสมไปตกตอนกลางคืน

นี่คือการคาดการณ์นะครับลักษณะการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ายี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่าบริเวณทางตอนบนของไทยมีสีเขียวกระจายเต็มเลย
สีเขียวคือบริเวณที่คาดกันว่าจะมีฝนตกในระดับปกติ
สีเหลืองคือหนักหน่อยสีแดงคือ หนักมากนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้สีแดงยังไม่ปรากฏในแผนที่เมืองไทยของเรา

จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของไทยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีการกระจายตัวของสีเขียวเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีจุดสีแดงปรากฏประปรายนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนกลางแล้วก็อีสานตอนบน
พรุ่งนี้ฝนอาจจะเยอะหน่อยใครที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานก็เตรียมตัวรับมือกับฝนที่บางแห่งอาจจะตกหนักได้
ส่วนตอนกลางฝนยังตกต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะสังเกตว่ามีลักษณะเป็นหย่อมฝนก่อตัวอยู่
ฝนยังตกตกต่อเนื่องแล้วก็ภาคเหนือคำนวณไปถึงวันพฤหัสบดีนะครับ
ฝนก็ยังมีโอกาสตกในช่วงปลายสัปดาห์อีสานฝนลดลง
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนเมืองไทยก็เตรียมตัวไว้ก่อนเพื่อที่จะได้วางแผนการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตในช่วง
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ไป
จนถึงวันที่สิบได้หลังวันที่สิบเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ฝนจะเซ็ตตัวแล้วก็กลับมาตกชุกแล้ว

ก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวให้ชมกันต่อนะครับสำหรับอุณหภูมิสภาพอากาศแต่ละเมืองใหญ่บนโลกของเราตอนนี้
สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ